ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องตามกันต่อแล้วค่ะ
เรื่องของคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะ

คือเมื่อสองวันก่อนมีข้อมูลบอกว่า
มีชายต้องสงสัยสองคน
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในหมู่บ้านกกอก

ช่วงวันที่น้องชมพู่หายตัวไปจากหมู่บ้าน
ทีนี้ตอนเข้ามาในหมู่บ้านมากันสองคน
แต่ตอนขากลับออกไปอะกลับไปสาม
แล้วคนที่เพิ่มเข้าไปก็คือเด็กผู้หญิงลักษณะคล้ายน้องชมพู่

ถามแม่น้องชมพู่ว่ามันเป็นไปได้ไหมแม่

เราก็ถามต่อว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นไปได้
ทำไมเด็กไม่ร้องแม่บอกว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้นะ
เด็กอาจจะถูกบังคับหรือใช้มือปิดปากก็ได้

แต่ประเด็นคือข้อมูลเนี่ยมันยังไม่ตรงกันหนึ่งเรื่อง
ก็คือเรื่องของเสื้อของน้องชมพู่
พยานที่บอกว่าเห็นเด็กนั่งซ้อนตรงกลาง
ไปกับมอเตอร์ไซค์ของชายต้องสงสัยสองคน
พยานบอกว่าเด็กที่ออกไปด้วยเนี่ย
ใส่เสื้อคอกระเช้าสีขาว
แต่น้องชมพู่ในวันที่น้องหายตัวไป
แม่บอกว่าน้องใส่เสื้อกล้ามคอกลมสีขาวลายการ์ตูน
เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
ที่จะต้องมีการหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์ต่อไป
คือตอนนี้ข้อมูลเนี่ยมันเป็นข้อมูลใหม่นะคะ
ตำรวจก็ต้องทำงานตรงนี้กันใหม่
แม่บอกว่าตอนนี้ก็คือมีความหวังมากขึ้น
ว่าจะสามารถตามตัวคนร้ายมาได้ค่ะ
ส่วนลุงพลลุงพลเราก็ถามเหมือนกัน
ลุงพลบอกว่าหน้าที่ตรงนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ต้องไปสอบถามข้อมูลจากชาวบ้านคนดังกล่าว

ว่าชายต้องสงสัยสองคนที่เห็นเนี่ยเป็นใคร
เพราะตอนที่เข้ามาเนี่ยสวมหมวกไอ้โม่งนึกออกไหมคุณ
แต่ลุงพลบอกว่าเอาจริงถ้าเกิดว่าเป็นคนในหมู่บ้านกกอก
ก็รู้จักกันหมดเพราะว่าหมู่บ้านมันไม่ได้ใหญ่
เพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้ว่าจะสวมหมวกไอ้โม่งก็ตาม
แต่ว่าบุคลิกลักษณะภายนอกเนี่ยก็น่าจะพอดูกันออกก็น่า
ก็ต้องย้อนไปถามชาวบ้านคนนั้นดูว่าเขาเห็นใครครับเขาเห็นว่าเป็นใคร ผมว่าเขาน่าจะจำ
ได้นะว่าเป็นใครถ้ารู้ว่ามีสองคนแล้วมีเด็กเขาน่าจะรู้ว่าเป็นใครโม่งถ้าว่าโม่งถ้าเป็นตอนกลางวันก็น่าจะรู้
เป็นคนในหมู่บ้านผมเชื่อว่าคนเท่าคนแก่หรือว่าคนที่เขาเห็นเขาน่าจะรู้ว่าเป็นใครก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ทำงานทำงานแล้วก็ตรวจสอบ แหล่งที่มาของข่าว วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะสิบเจ็ดสิงหาใช่ไหมสิงหาคม
เป็นวันคล้ายวันเกิดของลุงพลด้วยนะคะ
ลุงพลเตรียมที่จะไปถวายสังขทานในช่วงเช้าวันนี้แหละ
วัดถ้ำภูผาแอกวัดภูหลวงนะคะ
เตรียมสังขทานไว้ทั้งหมดเจ็ดชุดเพื่อไปถวายพระ

แล้วก็ไม่มีแผนที่จะกลับบ้านต่างจังหวัด
คือที่สกลนครกลับไปหาพ่อแม่เพราะว่าเพิ่งกลับไปมานะคะอ่า
นี่คือความคืบหน้าเรื่องของคดีน้องชมพู่นะคะ